รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลาบ่ายโมงตรงนะครับเปิดมาทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้พบกับเราสองคนแน่นอนนะครับในรายการร้อง ได้ ให้ ล้าร้องได้ ให้ ล้าน
เป็นรายการเดียวในประเทศไทยที่คุณสามารถร้องเพลงไม่เพราะแล้วมาแข่ง
ขันได้ร้องได้ครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท
และตอนนี้นะครับร้องได้ให้ร้านของเรานะครับก็ยังคงอยู่ในแคมเปญนะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งรวมพลคนช้ำ
ก็เป็นแคมเปญพิเศษนะครับที่เราจัดขึ้นมานะครับเพื่อเฉลิมฉลองในการก้าวเข้าสู่ปีที่สองของรายการร้องได้ให้ล้านของเราก็จะมีการ
เปลี่ยนแปลงมากมายทีเดียวนะครับโดยเฉพาะพิธีกรหญิงของเรานะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงในที่นี้คือเปลี่ยนแปลงว่าเก่งขึ้นสวยขึ้นมีความสามารถมากขึ้นดีวันดีคืน ใจหายใจฟ้า
เพลงของเราเนี่ยรวมพลคนช้ำเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยคนช้ำเนี่ย ก็หายช้ำกันแล้ว
หายช้ำกันไปบ้างช้ำหนักกว่าเดิมก็มีตอนนี้
ต้องแต่เหมือนฟ้ากันแกล้ง คนสุดท้ายที่ยังอยู่แล้วก็วางเวงเหลือเกิน
พูดแล้วขนลุก จริงๆทำไมถึงต้องเป็นเขาแล้วที่นั่งอะวังเวงอีกตั้งสามที่แล้วตอนนี้เขานั่งอยู่แบบท้ายๆไฟตกๆมืดๆ
กล้องแพนไปนี่อันนี้คือแบบ

มาหลอกหลอนลูกชายอีกเลย
ชาติหน้าชั้นใดคงได้เจอกันอีกนะ

ขอเสียงปรบมือต้อนรับรวมพลคนช้ำคนสุดท้าย

คุณหนูตรีนะฮะสโลแกนก็คือสวยใสสไตล์ไทยเดิม
ที่เพิ่มเติมคือความแซ่บ

ไทยเดิมที่เพิ่มเติมคือความขนลุก
พวกเราช่วยกันตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเขา
แล้วเขาจะมาปรากฏบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ขอเชิญ คุณหนูตรี
สวัสดีค่ะ หนูตรีคนเดิมค่

วันนี้จะพากันมาเที่ยวที่บ้านของหนูตรี
อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

ที่หนูตรีมานั่งซ้อมร้องเพลงนะคะ
ทุกวันนี้หนูตีก็ยังขายของอยู่ตลาดนัดเหมือนเดิมนะคะ

ก็ไปสัญญากับพ่อค้าแม่ค้าว่าจะหาเงินไปซื้อที่

หนูตีอับอายขายหน้าพ่อค้าแม่ค้ามากค่ะ
ทุกวันนี้เวลาไปขายของก็ต้องคุมหน้าค่ะ

คำง่ายๆ มันน่าทุเรศใจตัวเองซะเหลือเกิน

พี่ไม่เมานะไปไหนนา
หรือตอนไม่เมา
พี่สาวจะนั่งจะจ๋า
เริ่มเมาละพี่ถึงมา
ถูกใครเขาไล่ถึงมา
ทำเป็นซึ้งเอ็นมาซบ
อ้าวศพกะโซอ้าวศพกะโซ

คุณดนตรีร้อง
ผิดครับ อะไร อะ คุณหนูตีคิดว่าตัวเอง
ร้องผิด ตรงไหน บางนั้นมันก็จะมีคำว่าก็ แล้วก็จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มมา เพิ่มมา เพิ่มมาไม่ได้ร้องผิด มาดูกันครับ หรือตอนไม่เมา พี่สาวจะ
ครั้งนี้มาแล้วต้องร้องให้ได้แก้ช้ำให้ได้นะพี่หนูตีนะ

ใช่ต้องร้องเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยนะ
เพลงที่หนึ่งนะฮะก็ไม่ต้องมาฟังอินโทรอินโทรกันล่ะ

แต่ว่ามีโอกาสอย่างเดียวก็คือในเรื่องของตัวช่วยนั่นเอง
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเหมือนเดิมนะครับ
คุณหนูตรีเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ตัวช่วยครับคุณหนูตรีจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ขอปรึกษาเพื่อนแป๊บนึง ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณป่าคุณพี่หนูตีเขาขออนุญาต

ใช่ไหม
บอกเลยว่าตอนนี้รู้สึกขนลุกไปหมดแล้ว

หลายเสียง มีความคิดเห็นต่างกันบางคนก็บอกให้ใช้หลายเสียง

เพลงแรกตัดสินใจด้วยตัวเอง
ว่า ยังไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะฮะคุณหนูตรีตกลงว่าไม่ใช้
เพราะฉะนั้นจะต้องร้องเลยนะครับ
ก็ค่อนข้างจะกดดันทีเดียวนะฮะ
หลายท่านอาจจะคิดว่ามันจะกดดันตรงไหน

กดดันตรงนี้แหละร้องเพลงเดิม
แล้วก็ต้องไม่ผิดพลาดด้วย
พี่ตีค่ะอยากได้เงินรางวัลไปทำอะไรพี่
เงินรางวัลเนี่ย ใจจริงเลย
ตั้งใจเอาไว้ว่าจะเอาไปไปทำตลาดนัด

ล่าสุดเนี่ยตลาดนัดตลาดหนึ่ง

เจ้าของที่น่ะเขาจะแบ่งขายที่ครึ่งหนึ่ง

แล้วเขาเกิดเจ้าของใหม่เขาเกิดไปปลูกบ้าน
เขาเกิดไม่อยากจะทำตลาดขึ้นมา แม่ค้า

พี่หนูตีทีนี้เขาแบ่งขายครึ่งนึงเขาขายกี่บาท

ทำให้ได้นะวันนี้นะขอให้คุณพี่หนูตีโชคดีนะ

เอาละครับตอนนี้คุณหนูตรีนะครับ
ตกลงที่จะไม่ใช้ตัวช่วยในเพลงแรกนะฮะ
เพลงแรกก็คือเพลงที่ทำให้คุณหนูตรีจากเราไป

มูลค่า ห้าพัน บาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ
ขอให้โชคดีค่ะพี่หนูตี
แล้วมีเพลงครับ
ตั๊กแตนยงโยกผูกโบ

ช่วยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวย
หนุ่มกางเกงขากล้วยแบกไหก่อนสุรา
เช้าเซเย็นเซ จึงได้เปมาเยี่ยมมาหา
เห็นตอนไม่เมา บอกว่าเราไม่งามเลยนะ
ไม่เมาแล้วไม่เห็นมาแต่พอเมาเห็นเราโซภา
ชมว่าสวยตรงมาทักผ้าขาดตั้งศอก
ยังบอกน่ารักนานเพราะหนักสุรา
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวย
นุ่งกางเกงขากล้วยแบกไข่ก่อนสุรา
เห็นมาเป็นเมา ที่ไม่เมาน่ะไปไหนนา
หรือตอนไม่เมา พี่มีสาวจ้องนั่งจะจ้า
เริ่มเมาแล้วพี่ถึงมา ถูกใครเขาไล่ถึงมา
ทำเป็นซึ้งเอ็นมาซบอ้าวซบกะซบอ้าวซบกะซบ

ผูกโบทัดดอกจำปา

หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวย
นุ่งกางเกงขากล้วยแบกไหก่อนสุรา
แก่นแก้วกากัน แต่พอขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ มันไม่มีหรอก ไม่มีหรอก ค่ะไม่รู้ไม่รู้ว่าเราทำอะไรไปบ้าง ค่ะ ความมั่นใจหมด เลย คือ อ๋อมันโดนดูดพลังไปบน ก็ผมก็บอกแล้วว่า หมายความว่าตอนนี้คือเราร้องออกไปด้วยสัญชาตญาณของเรา ที่เราซ้อมมา ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่น่าจะผิดนะเพราะว่าคงจะซ้อมมาอย่างดีแล้วล่ะ มาดูกันเลยนะครับว่าคุณหนูตรีจะได้หรือไม่นะฮะสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับคุณหนูตรีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ จ้ะ
ร้องได้ ร้องได้ ร้องได้ ร้องได้ ร้องได้

เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาท

ร้องได้ให้ล้าน